มาดูเรื่องของการปราบรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
พาไปที่จังหวัดนนทบุรีมีการเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มสองจุดด้วยกัน
จุดแรกเนี่ยเปิดเป็นสำนักเทพเป็นลักษณะของตำหนักเข้าทรงแต่เป็นการบังหน้า
จริงเป็นจุดพักยาเสพติดแล้วก็มีของกลางจำนวนมากเลยค่ะ
อีกจุดหนึ่งเป็นวัดดังในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
พอเข้าไปตรวจสอบภายในกุฏิพระโอ้โหต้องตกใจนะคะ
มีทั้งยาไอซ์มีทั้งอุปกรณ์เพศหญิงเทียมกระป๋อง
แล้วก็พระเนี่ยบอกว่าบวชมาสิบแปดพรรษาแล้วสุดท้ายต้องจับศึกนะคะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะไปเจอของกลางยาเสพติดเป็นจำนวนมากเลย
นายสมยศ สินปีโยดม นายอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหารและอาสาสมัครรักษาดินแดน
เข้าไปตรวจค้นกุฏิภายในวัดชลประทานรังสฤษถนนติวานนท์อำเภอปากเกร็ด
หลังจากเจ้าหน้าที่เขาสืบทราบค่ะว่าพระที่อยู่ในกุฏิดังกล่าว
มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดคือไปขายยาให้กับวัยรุ่นที่อยู่ใกล้ๆวัด
เจ้าหน้าที่พบพระทงชัยกระจ่างฉายอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นพระลูกวัด
แสดงตัวเป็นเจ้าของกุฏิเจ้าหน้าที่ก็เลยขออนุญาตเข้าตรวจค้นนะคะ
พอเข้าไปตรวจในกุฏิก็ต้องโอ้โหตกใจค่ะ
มียาไอซ์บรรจุอยู่ในซองพลาสติกใสน้ำหนักแปดกรัม
มียาเคหนึ่งขวด มีกัญชาหนึ่งห่อ มีเงินสด สามพัน บาท
และมีอุปกรณ์ในการเสพกัญชาและยาไอซ์ด้วยนะคะ
อกจากนี้ยังเจอมีดดาบมีดพกแบบต่างอีกกว่าสิบเล่ม
พบถุงยางอนามัยเป็นจำนวนมากค่ะ
พบอุปกรณ์เพศหญิงเทียมแบบกระป๋องซุกซ่อนอยู่ภายในกุฏิด้วย
จากการสอบสวนพระธงชัยให้การรับสารภาพนะคะ
บอกว่ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้สิบแปดพันศาแล้ว
ทั้งเสพยาทั้งขายยามาหลายปีแล้วด้วยค่ะ
โดยจะมีในปูไม่รู้นามสกุลเป็นคนรู้จักกัน
ก็จะนำยาไอซ์มาส่งให้ ส่วนตัวเองก็จะไปแบ่งขาย
ให้กับวัยรุ่นขาประจำที่คุ้นเคยที่อยู่ใกล้กับวัด
หลังจากสอบสวนเสร็จสิ้นเรียบร้อยเจ้าหน้าที่นำตัวไปลาศิกขานะคะ
คือต้องจับศึกแล้วค่ะพูดง่ายหลังจากนั้นก็ต้องควบคุมตัว
พร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะนนทบุรีเหมือนกัน
พลตำรวจรีสุภกิจศรีจันทรนนท์รองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะคะ
เขาเปิดเป็นสำนักเทพเป็นลักษณะของตำหนักเข้าทรง
บังหน้าเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดพักยาเสพติดนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านรุ่งการสองตำบลทวีวัฒนาอำเภอไซน้อย
เพราะว่าพอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยเจอยาบ้าคุณผู้ชมจำนวนมากถึง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น เม็ด
ยาไอซ์อีกยี่สิบหกกิโลกรัมซึ่งก็จับกลุ่มคนดูแลนะคะเป็นผู้ชายหนึ่งคน
เป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็เตรียมที่จะมีการยึดทรัพย์สิน
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายนี้ต่อไปค่ะ